ห่างหายโควิดนะคะโดนเล่นงานไปสามปีไม่ได้จับไมค์ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยได้จับไมค์แล้วนะคะแม่บอกอุ้ยฉันจะตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วไม่ได้มาคนเดียวมากับเพื่อนเขาด้วยนะคะ
พี่ตั๊กแล้วก็พี่ฮายยังไง เอ อแม่สู่ค่ะ นี่ ครบเซตเลย
บอกเลยว่าดีใจดีใจเนี่ยหลังใครเราก็เริ่มจะมีงานจ้างมามากขึ้นนะคะ
แต่ว่าดีใจสุดขีดก็เห็นจะเป็นงานจ้างร้องเพลงค่ะ
บอกว่านี่เป็นการกลับมาจับไมค์ค่ะในรอบสามปีเห็นจะได้
แล้วดูนะนักร้องร่วมเวทีซะก่อนคนสนิทกันทั้งนั้นเลย
คุณตั๊กสิริพรอย่างนี้แม่ฮายอาภาพรอย่างนี้
สาวโอ้โหบอกเลยว่าประชันฝีมือกันเลยค่ะ
สู่บอกว่าโอ้เป็นงานจ้างไลฟ์ผ่านทางออนไลน์นั่นแหละ
ตุลาคมนี้เตรียมดูกันด้วยนะคะ
แล้วก็จะเตรียมจัดให้หายคิดถึงกันแน่นอน

เหมือนออนไลน์อย่างนี้ลูกเหมือนไลฟ์สดออนไลน์
บ้านพี่ตั๊กบ้านพี่ตั๊กเดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่บ้านพี่ตั๊กก็มีลูกค้าเขามีสปอนเซอร์สนับสนุนอยู่
วันที่เก้าค่ะวันที่เก้าเนี่ยวันเสาร์ที่เก้านะคะช่วงหกโมงเย็น
เดี๋ยวรอดูเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
รอดูแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
ตุลาคมนี้ก็ฝากติดตามทุกช่องทางของแม่สุนะจ๊ะ
คุณผู้ชมส่วนเรื่องน้ำท่วมที่โคราชเนี่ย
บอกเลยว่าเป็นบ้านเกิดของแม่สุนะคะ
นี่น้ำท่วมอ่วมหนักเหมือนกันที่นาจำได้หรือเปล่าแปดสิบไร่ยังไงล่ะ

แม่สู่บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายแล้วแหละ
ระดับน้ำมันก็ลดลงน้ำมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าต้นข้าวเนี่ยจะเสียหายหรือเปล่า
เพราะว่าน้ำมันท่วมมิดขนาดนั้น
ดูซิว่าจะเหลือให้เก็บเกี่ยวอีกเท่าไหร่นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้เรื่องนี้ด้วยนะแม่นะ